จะพาไปดูสเต็ปของคุณยายสายแดนส์คนหนึ่ง
อยากจะถามทุกคนที่กำลังจะได้ดูคลิปนี้ว่า

โชว์สเต็ปอยู่หลายเพลงเหมือนกันที่เป็นเพลงฮิตใน
TikTok นี่นี่ดู ดู อ๋อ นี่นะ อ๋อ โอ้น่ารัก ค่ะ โอ้ น่ารัก ไหม เออ นี่ แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่ เธอกดให้ใจฉันยอมตลอดไป 君の虜にな。

คุณยายแกทำอะไรอะทำไมอยู่คิ้วก็เข้มขึ้นมา
อันนี้คุณยายแกสีไวโอลินนะคะ
ที่มันทำให้แบบการคิดคอนเทนต์ต่าง
มันทำให้คนในครอบครัวในต่างวัยกัน

ที่ทำให้ร่างกายแล้วก็จิตใจในแข็งแรงด้วย ใช่ค่ะ